ทีนี้วันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมในโซเชียลแชร์กัน
เยอะเลยนะคะแล้วก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพระ
รูปนี้กับศรีกาคือพฤติการจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็น
ชัดเจนเลยนะคะ พระค่ะไปจับศีรษะศรีกาแล้วก็เขย่า
เขย่าคือตอนแรกเนี่ยเราสันนิษฐานกันว่าเอ๊ะเกิดจากการหึงหวงหรือเปล่า
เรื่องของชู้สาวหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือสารเจ้าที่จังหวัดชนบุรีไปสอบถามที่มาที่ไปมันเกิดอะไร
ขึ้นตามคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าไม่ใช่เรื่องหึงหวง
พระมาทวงหนี้ศรีกา ค่ะ แต่มันผิดทุกอย่างเลยนะ ค่ะ
จับศรีกาทำร้ายศรีกา ให้ยืมเงินยืมทอง
เป็นหนี้เป็นสินกันทวงหนี้โอ้โห เออเนี่ยคือกล้องวงจรปิด
ภายในศาลเจ้าจับพฤติกรรมพฤติการทุกอย่างได้ชัดเจนเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญพระรูปนี้มาทวงเงินศรีกาแล้วมาจับตัวศรีกา อืมใช่
อะไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะกลางสาลาของสารเจ้าทองแดงตำบลมาบไผ่
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีและปรากฏว่าสักพัก
คุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะมีพระสงฆ์อายุสักประมาณหกสิบปีค่ะ
เดินมาที่โต๊ะ แล้วก็มานั่งด้วยกันลักษณะคือมีการพูดคุยด้วยกัน
แล้วมีคนขับรถที่มาด้วยสองคนเดินมานั่งที่โต๊ะข้าง
พอพระกับศรีกาพูดคุยกันสักพักพระเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
จับหัวเลย เดินไปจับหัวศรีกาแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
เขย่าเขย่าอย่างรุนแรงเลยค่ะแบบนี้นะคะ แล้วคนขับรถเนี่ย
เดินมาห้ามหลังจากนั้นพระก็เดินไปหยิบกุญแจที่อยู่ในกระเป๋าสะพายของศรีกา
แล้วขับรถออกไปสักพักหนึ่ง กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ขับรถออกไปแล้วนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะ
ขับรถคันเดิมกลับเข้ามาใหม่ แล้วลงมาเรียกผู้หญิงเนี่ย
ให้ขึ้นรถไปด้วยกันโดยภาพจับได้เลยนะคะ
ว่าขณะที่ขับรถเข้ามาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเดินไปหาพระที่รถ
หลังจากนั้นก็สลับกันพระลงมานั่งข้างคนขับค่ะ
ให้ศรีกาหรือว่าผู้หญิงเนี่ยไปเป็นคนขับรถ
แล้วก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปยังสารเจ้าจุดเกิดเหตุนะคะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มาที่ไป
มันเป็นยังไงกันแน่ นายสมพงศ์รัตนพรเสถียร
คนดูแลสารเจ้าบอกกับเราแบบนี้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
มีผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เข้ามานั่งรอไหว้ขอพรจากแปะกงที่จะเข้าทรงสักเวลาบ่ายโมงของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
แต่พอถึงเวลาสิบเอ็ดโมงค่ะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งอายุหกสิบปี
เข้าไปนั่งพูดคุยอะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนนี้
แต่ผู้หญิงลักษณะคือเหมือนมีพิรุธแล้วก็ท่าทางลักษณะเหมือนปฏิเสธ
แล้วก็เกิดการกระชากผมขึ้นตามคลิปที่ปรากฏ
แล้วเราได้ยินเสียงเขาคุยกันเราจับใจความว่าเป็นยังไงครับผม
มันเป็นเรื่องชู้สาวเลยครับ ลองขยายมาให้ผมหน่อยครับผม
คือเขาว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนกับ แล้วก็มั่วไปกับคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนี้ครับ
คือเหมือนเขาก็หาว่าคนที่มาด้วยกับพระ เหมือนกับคุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่ผู้หญิงเขาก็บอกว่าหนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ครับ
คือเขาก็พูดนะคือผู้หญิงเขาพูดดีมากคือถ้าหน้าที่การงานเขาดีเขาก็พูดดีอะ
แต่คือพระคำว่าพระคือเขาฟิลขาดเนอะเขาก็พูดแบบเต็มที่ของเขาอะ
คิดว่าเป็นพ่อมาตามลูกหรือเปล่าครับผม
ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยครับแต่ผมคิดว่า มัน ถ้าไม่ใช่เรื่องชู้สาวคงไม่มีอาการขนาดนี้ครับ
เขาไม่สำรวมเลยนะพระ ผมคือประเด็นนี้คือผมว่ามันเป็นเรื่องชู้สาวโดยตรงเลย
แล้วผมก็บอกว่าเออผมขอให้กลับไปเถอะน้าสองคนก็เอาพระกลับไปก่อน
แล้วถ้าจะไปเคลียร์กันที่ไหนจะไปเคลียร์กันที่ไหนนอกจากสารเจ้าก็แล้วแต่
น้าสองคนนี้เขาก็บอกพระ แต่พระก็บอกว่ากูใช้มึงมาส่งมึงกลับไปได้แล้วเดี๋ยวกูกลับกับมันเองอะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเดินทางต่อไปที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
หลังจากที่เราได้ข้อมูลได้เบาะแสมาว่าผู้ชายที่มากับพระสงฆ์เนี่ย
มีบ้านพักอยู่ในตำบลกุดโง้งอำเภอพนัสนิคม ไปสอบถามว่าเอ๊ะเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พระสงฆ์ในคลิปเนี่ยจำวัดอยู่ที่ไหนท่านเป็นใครพอไปถึงบ้านเป้าหมายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย
ตามไปแบบนี้ค่ะ ไปพบนายอดุลจึงเจริญพาณิชย์เจ้าตัวอ้างบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่เห็นคลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียลแต่ยอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
พระได้ชวนให้ไปตามผู้หญิงในคลิป ที่เอารถเก๋งเนี่ยมาจำนำไว้กับพระในราคาหลักแสนบาท
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่ปรากฏในคลิปเนี่ย ไม่ส่งดอกเบี้ยไม่ส่งเงินต้น
แถมยังติดต่อไม่ได้พระก็เลยโมโหค่ะออกตามหาผู้หญิงคนนี้
เพราะว่าเอาเงินพระไปแล้วนี่ แล้วเงินที่พระให้ไปเนี่ย
พระก็ไปเอามาจากที่อื่นด้วย เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นายอดุลยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวระหว่างพระสงฆ์รูปนี้กับหญิงสาวในคลิป
ทีมข่าวพยายามถามต่อว่าเอ๊ะพระเนี่ยชื่ออะไรจำวัดอยู่ที่ไหน
แต่ว่านายอดุลก็ไม่บอกข้อมูลอะไรเลยนะคะ
เพียงแค่ว่าพระสงฆ์ในคลิปเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดหนึ่ง
ในอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
แต่พยานที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
เป็นการพูดคุยกันเรื่องชู้สาว
ว่าพระเนี่ยหึงศรีกา บอกว่าไปคบกันเนี่ยไปคบกับคนที่พาไปด้วยเนี่ย
เขาว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นแหละที่ไปด้วยน่ะ ไปอะไรกันแล้วไม่เอาดอกไอ้
เขาติดต่อไปให้อะเนี่ยเอาเอารถไปจำนำอะครับเขามีมีคนอีกคนนี้เนี่ย
เขาเป็นคนติดต่อไปให้อะเอาไปรับจำนำอะ ยังคุยกับเขาอยู่เลยเขาไม่เขาไม่ใจดอกอะ
ไก่คนที่โดนโมโหอะไรมันปิดเครื่องหนีอะ เขาก็ยืมตังค์คนอื่นมาด้วย แล้วทำไมพระเขาถึงบอกว่าไปมีอะไรกับผู้ชายคนนี้
มาให้เขาเข้าใจไหม มันไปเที่ยวใกล้เกิดคนเนี้ยแล้วมันมันไม่เอาตังค์มาให้เขาอะ ถามจริงๆเขาได้มีความสัมพันธ์อะไรระหว่าง ไม่มีอะไม่มี มีอะไร นี่เขาเข้าใจผิดเองอะมั้ง เขาทำไมเหมือนกับว่า
ก็รถของจะเอารถจะยึดรถมันอะ
เขาจะยึดรถคันนั้นก็ต้องให้เขาไปเคลียร์ตังค์ใช่ไหม
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไม่ลดละความพยายามนะคะ
ก็ถือว่าเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปัญหาสังคมเหมือนกันนะคะ
พระไปโดนตัวผู้หญิงไปทวงเงิน
แบบนี้ทำได้หรือเปล่าแล้วมันผิดอะไรยังไงนะคะ
เราไปสอบถามพระครูสิทธิธรรมานุวัฒน์
ท่านบอกว่าเพิ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้น
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าพระที่อยู่ในคลิป
เป็นเจ้าอาวาสวัดไหนแล้วก็เป็นพระจริงหรือเปล่า
เรื่องที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไร
ซึ่งจากการดูจากคลิปการกระทำของพระตอนนี้
ยังไม่ถือว่าขาดจากการเป็นพระ
เพราะเป็นเพียงการโดนตัวทำร้ายร่างกายแค่อาบัติเท่านั้น
ส่วนการขับรถยนต์นั้นพระสามารถขับรถได้
แต่ต้องดูว่าเพราะอะไรแล้วก็มีความจำเป็นหรือไม่
แต่การขับรถก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ
เจ้าคณะอำเภอพนัฐนิคมบอกต่อว่าต้องนำตัวพระแล้วก็ศรีกาเนี่ยมาสอบถามให้ได้

ทีมข่าวให้ข้อมูลกับเจ้าคณะอำเภอพนัฐนิคมบอกว่า
จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็ไปคุยกับนายอดุลมา
ได้ข้อมูลมาบอกว่า คือพระเนี่ยศรีกาเนี่ย เอารถเนี่ยมาจำนำกับพระ
ท่านก็ตอบนะคะบอกว่าเรื่องนี้พระไม่สามารถทำได้ถือว่าผิดพระธรรมวินัย
เรื่องนี้ถือว่าเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในรอบห้าปีที่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอพนัฐนิคม
ตอนนี้ต้องการมากเลยก็คือต้องการตัวพระที่อยู่ในคลิป
มาสอบถามข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ ไม่ได้ มันเอาพระก็มีไหนก็มีให้ไปจำนำจำนำที่ไหนพระมันว่าพระธรรมวินัย พอพระเรารับจำนำรถก็ดีก็ได้เอาไปนอนฮ่องกงคือสรุปแล้วเนี่ยในระหว่างโจทก์และจำเลยคู่นี้มันต้องอยู่ต่อหน้า แล้วเราต้องสามารถจะเค้นว่ามันมีอะไรหนึ่ง
ทีมข่าวของเราก็ไม่ลดละความพยายามจริงค่ะ

ที่สารเจ้าเนี่ยนะคะอ่า
โทรกลับไปหานายอดุลอีกครั้งหนึ่งก็ถามต่อแล้วค่ะ
คำถามเดิมคือพระชื่ออะไรอยู่วัดไหน
นายอดุลก็ไม่ยอมบอกนะคะ
แล้วก็บอกว่าพระเนี่ยไม่ได้จำวัดอยู่วัดไหน
แล้วก็ตระเวนไปตามวัดต่าง
ก่อนที่นายอดุลจะตัดสายไปทีนี้
แต่ว่า นายอดุลเนี่ยได้ให้เบอร์โทรศัพท์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีกับพระรูปนั้นไปแล้วนะ
บอกว่าให้ติดต่อมาชี้แจงกับผู้สื่อข่าวของเรา
แต่จนถึงตอนนี้ พระก็ยังไม่โทรกลับค่ะ

แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นค่ะจากการเป็นพระแค่อาบัติเฉย
แต่การทำร้ายร่างกายมันยิ่งหนักมันแย่มากนะ
ถ้าเกิดผู้หญิงไปแจ้งความดำเนินคดีก็ถูกปรับเรื่องของข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นความผิดอาญาไปด้วย
นะคะก็ต้องตรวจสอบสาเหตุให้แท้จริงแหละว่าเกิดจากอะไร